สมาชิกชมรมขี่รถจักรยานฮาเร่กว่า ห้าสิบ คัน
นำถุงยังชีพสามร้อยชุดประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้ง
มอบให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนน้ำท่วมสูง
ในสามหมู่บ้านของตำบลพุทธเหล่า
อำเภอบางประหันต์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ถูกน้ำท่วมขังมานานสองเดือน
พร้อมกลับมาเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน

นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อย
และนายกเหล่ากาชาติจังหวัดร้อยเอ็ด
พร้อมเจ้าหน้าที่อสร่วมกันบรรจุถุงยังชีพของสภากาชาติไทย
เพื่อเตรียมไปมอบให้กับชาวบ้านที่ประสบอุทธกภัย

ซึ่งมีผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม สิบห้า อำเภอกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ครัวเรือน
พื้นที่การเกษตรกว่า สามแสนไร่
และมีผู้เสียชีวิตแล้วสี่ศพ
ทั้งนี้ได้มีการเตรียมวางแผนในการเยียวยา
และฟื้นฟูให้ผู้ประสบภัยอีกครั้ง